ตอนนี้มีสมาชิกใหม่อีกแล้วนะคะ
เป็นตัวสมเสร็จจากบราซิลค่ะ

นี่ตัวเล็กมีลายน่ารัก

ไลน์ สังเกตไลน์
ลายของเสื้อท่านผอเหรอ
ลูกสมเสร็จบราซิลเพศเมียที่เห็นเนี่ยนะคะ

คุณแม่ถั่วแดงเจ็ดปีสิบเดือน

แปะแดงหมายถึงว่ามีอะไรสีแดงๆไปแปะเขาใช่ไหม เออเนี่ย
เวลาฟังชื่อลูกสัตว์ที่คลอดออกมาใหม่

เพื่อเขามีการประกวดตั้งชื่อผมอยากประกวด
เพราะว่าเคยได้รางวัลแล้วไงอยากจะได้อีก
เป็นความภาคภูมิใจตั้งแต่เด็กจนโตเล่าเรื่องเดียวไม่จบ
เล่าเฉพาะในรายการนี้ประมาณสามรอบแล้วนะคะ
สำหรับรางวัลนี้นะ ชื่อว่าอะไรนะคะ ว่าตั้งชื่อลูกยีราฟชนะ
น้องยิ้ม น้องยิ้มนะคะสำหรับลูกสมเสร็จบราซิล

ยังเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีสมเสร็จบราซิลอาศัยอยู่นะคะ
มีทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน เพศผู้สองตัวและเพศเมียอีก สี่ ตัวนะคะ
สำหรับสมเสร็จบราซิลถือว่าเป็นสัตว์ที่หายากค่ะ
จะเจริญพันธุ์เมื่ออายุได้สามปี
ใช้เวลาตั้งท้อง สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อย วันออกลูกครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้น เออ
ก็เลยทำให้เขาเป็นสัตว์ที่หายากนั่นเองนะคะ
ส่วนอายุโดยรวมของเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปี
ลักษณะทั่วไปของเขาตอนแรกเกิดนี่จะเหมือนแตงไทยเลยนะ

เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรูปร่างคล้ายหมู
มีแผงขนบริเวณท้ายทอยถึงไหล่
บริเวณลำตัวนี่มีสีน้ำตาลถึงน้ำตาลอมเทา
มูกยาวหน้าตาจะคล้ายช้างนะคะแต่ว่าสั้นกว่าค่ะ
แล้วก็รอบใบหูมีสีดำขอบสีขาวค่ะ